คุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อย
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเวลาออกมาพูด

เขาบอกเขายินดีกลับมาช่วยกู้เศรษฐกิจ

แต่ล่าสุดส่งสัญญาณบอกว่า
รออีกนิดเดียวเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว

ประโยคนี้หลายคนตั้งคำถามว่าอุ๊ยทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
แล้วมันจะมีอะไรทำให้เขากลับมาได้

คุณผู้ชมไปฟังการวิเคราะห์พร้อมกันจากบรรยายงานชิ้นนี้ครับ
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับตัวเอง ที่ได้เป็นคุณปู่ป้ายแดง
เป็น ก็ได้ได้อยู่จนเป็นปู่แล้วฮะเพราะว่าเป็นตามาสี่หลานสี่คน ได้กลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
ถึงเวลาแล้วครับ ดู timing เท่านั้นเองครับ
นั่นคือประโยคววอนที่ผสมกับความมั่นใจของอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตร
ว่าจวนจะได้เวลากลับบ้านแล้ว ช่วงปีนี้โทนี่วูดซัมพูดถึงการกลับบ้านบ่อยมาก
จนตีความได้ว่าเจ้าตัวน่าจะมีทางออกในเรื่องนี้เอาไว้ ไม่เช่นนั้นก็คงไม่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าจะปิ๊กบ้านเร็วๆนี้
แต่หลายคนสงสัยว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้จริงแสดงว่าต้องมีการดีลกันในระดับบิ๊กเพื่อเปิดไฟเขียว
แล้ววิธีการจะเป็นอย่างไรจะนิมรัฐโทษกรรมหรือขออภัยโทษ
เคยเป็นชนวนทำให้ประชาชนออกมาชุมนุมใหญ่จนสุดท้ายจบด้วยการรัฐประหาร
รสติธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า
มองว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายซึ่งวิธีการจะกลับมาแบบเท่
ก็มีเพียงการออกพรบนิรโทษกรรมเท่านั้นจึงทำให้พักเพื่อไทยผุดโปรเจกต์แลนด์สไลด์
เพื่อต้องการถือครองอำนาจรัฐเอาไว้ในมือ แล้วแผนต่อไปอาจจะจับมือกันกับอีกขั้วการเมือง
เพื่อตั้งรัฐบาลเพื่อเคลียร์ทางให้กับนายใหญ่กลับบ้านมาเลี้ยงหลานสมปรารถนา
อันเนี้ยโจทย์ในใจกันเลย วันเนี้ยถ้าชนะเลือกตั้งกลับมาได้จริงๆเนี่ย
เหมือนกับวันนี้ที่ที่แกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาส่งสัญญาณนะครับ

ถ้าไม่เสนอพลเอกประยุทธ์ยังไงก็รวมเป็นร่วมร่วมรัฐบาลได้

อันหนึ่งที่ทำให้คุณทักษิณเหมือนกับว่า
น่าจะได้ถอดบทเรียนของตัวเองจากเลือกตั้งปีห้าสี่
มารอบนี้ว่ารอบนี้ชนะเอาชนะให้แลนด์สไลด์เพื่อความชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่า
ต้องไม่ไม่รวบอำนาจมาเป็นรัฐบาลฝ่ายตัวเองฝ่ายเดียวแต่ว่าต้องร่วมกับคนอื่น โดยเฉพาะการข้ามขั้วให้ได้
อย่างน้อยแกก็หวังว่ามันน่าจะช่วยลดแรงเสียดทาน
ว่ามันจะถูกต่อต้านจากจากกองเชียร์ของของของคนอีกขั้วหนึ่ง
ไม่ว่าอดีตนายกทักษิณจะกลับมาเลี้ยงหลานได้ตามตั้งใจหรือไม่
ทั้งคนรักและคนชังต่างรอคอยให้กลับมาทั้งสิ้น
เพียงแต่จินตนาการของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ